มาต่อกันเลยค่ะด้วยเรื่องใกล้ตัวนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ชวนคุณผู้ชมคุยนะคะ
ว่าคุณผู้ชมเคยเจอไหมว่าเดินอยู่บนทางเท้า
แต่กลับมีรถจักรยานยนต์ไปขี่บนทางเท้า
แล้วกลายเป็นว่าบีบแร่ใส่เราด่าเราอีกต่างหาก
กลายเป็นเรางงเอ๊ะฉันผิดเหรอหรือยังไง

เพราะว่าต้องเดินแบบจะไปออกกำลังกายเดินบนทางเท้า
บีบแต่แล้วทำหน้าไม่พอใจใส่เราเราก็งง

เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์นะคะ
เขาโพสต์เอาไว้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
เป็นริมทางเท้าค่ะน้องนักเรียนหญิง

แล้วอยู่ดีมีรถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า
แล้วก็ชนน้องเขาเนี่ยปากซอยลาดพร้าวหก

เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงเย็นช่วงหลังเลิกเรียน
พอเรื่องนี้ได้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลนะ
คนวิจารณ์กันเยอะมาก
คือการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าแน่นอนมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว

แล้วมันก็มาเกิดอุบัติเหตุกับน้องนักเรียนเนี่ย
แบบนี้โอ้โหน่าเห็นใจน้องนะ
คือน้องเขาก็เลิกเรียนยืนรอรถแบบนี้ค่ะ

คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าโอ๊ยเคยโดนเดินบนทางเท้าแถวสุขุมวิทย์อะ
รถจักรยานยนต์บีบแตร่ใส่ด่าเราอีกต่างหาก

ตำรวจจราจรก็ไม่ทำอะไรได้แต่ยืนมอง

แต่ไม่กล้าไปบอกไม่กล้าไปเตือนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าไง

เขาก็ต้องอยู่แถวนี้เขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาใช่ไหม
แต่ล่าสุดอาการของน้องปลอดภัยนะคะ
ก็เจ็บที่ช่วงสะโพกมีแผลถลอกที่ขา
แต่เรื่องนี้ต้องคุยกันยาว ว่าจะแก้ปัญหากันยังไงดีอืม
แต่เรามาดูเหตุการณ์กันก่อนเราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ

คือผู้ที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้า
บนถนนลาดพร้าวเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
น้องนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินเดชาบดินสามนะคะ
กำลังเดินกลับจากโรงเรียนพร้อมเพื่อน
ใช้เส้นทางลัดเดินผ่านข้ามรั้วกำแพงตรงไปยัง
เท้าแล้วก็เดินตรงต่อไปที่ป้ายรถเมย์จังหวะนั้นค่ะรถจักรยานยนต์ลักไก่อะค่ะคุณผู้ชมขี่อยู่บนทางเท้านี่แหละแล้วไม่ได้ขี่ช้าๆนะขี่เร็วด้วยพอน้องนักเรียนก้าวเท้าลงจากรั้วกำแพงก็ชนเลยเนี่ย ทำให้รถจักรยานยนต์และ
น้องเนี่ยนะคะล้มกันทั้งคู่ตะกร้าหน้ารถยุบส่วนน้องเนี่ย
นอนคว่ำหน้าเจ็บอยู่ตรงทางเท้าคนที่อยู่แถวนั้นก็ต้อง
รีบวิ่งมาช่วย คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ ปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้าบริเวณนั้นนะคะตอน ครับ
นักข่าวอ้าวเนี่ยยังขี่กันอยู่อะ นักข่าวของเราไปสังเกตการณ์หลังจากเกิด
อุบัติเหตุไปแล้วโพสต์กันในโลกออนไลน์แล้วคนด่ากันเยอะ
ตั้งแยะ ก็ยังขี่กันแบบนี้ค่ะแล้วนักข่าว ของเราบอกว่าคน อืม อ๋อ
ที่ขี่บนทางเท้าเนี่ยก็เห็นว่ามีกล้องของนักข่าวถ่ายอยู่
นะเขาก็ไม่อายไม่กลัวก็ขี่กันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมีคนเห็นพฤติกรรม
แบบนี้ทุกวันค่ะ คนที่เขาทำงานก่อสร้างรถไฟฟ้าที่เขา ครับ
ให้ข้อมูลน่ะนะเขาบอกว่าเห็นแบบนี้ตลอดบางวันเนี่ยตัวเอง
ต้องหลบทางให้ด้วยซ้ำอะบางทีนะคะมีกลวยวางเป็นสัญลักษณ์
เอาไว้ด้วยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะต้องระวังนะคน
ขี่รถจักรยานยนต์ก็ยังขี่ไปตรงนั้นที่เขาบอกให้ระวังอะ
ที่เขาบอกว่าอันตรายอะก็ไม่กลัวกันเป็นพฤติกรรมที่
ใช้คำว่ามักง่ายก็คงไม่ผิดนะคะมันอันตรายทั้งต่อคน
ขี่รถจักรยานยนต์เองนะและคนที่เดินอยู่บนทางเท้าด้วย
นะคะ เด็กนักเรียนอะน่าจะข้ามตรงมันจะมีทางทางมันจะ
เป็นช่องเป็นช่องเห็นไหมเป็นช่องเป็นช่องอะ
น่าจะแบบว่าข้ามไปแล้วแบบไปจ้าเอกันไงจ้าเอส่วน
กันรถรถมอไซค์ก็มาแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าเด็กจะข้าม
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละก็โดนชนแล้วเด็กเจ็บไหม
เจ็บเจ็บสะโพก มอไซค์มันมาเร็วไหม ก็เร็วนะ
เพราะว่าพี่ไปตลาดเพราะว่าพี่เดินเดินมาพอดีไง
ผ่านมาพอดีก็เลยเห็นพอดีไงเมื่อวานใช่เร็วมาก
ขี่ฟุ๊ด เด็กมากี่คน ก็เข้ามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็น
ใช่ ใช่เลิกเรียน คือเลิกเรียนใช่ไหม แถวนี้นี่คือแบบมอไซค์นี่ขึ้นมาบนฟุตบาท
บ่อยมาก ขนาดพี่ทำงานอยู่นี้

ก็มีแม่ค้านะครับที่ขายของอยู่ริมฟุตบาทนะครับก็
อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกกับเราว่าปกติเห็นคนขี่รถ
จักรยานยนต์บนทางเท้าทุกวันจะมีมากเนี่ยคือช่วงเช้า
กับช่วงเย็นหลังเลิกงานก็คงช่วงเวลารถติดนั่นแหละ
นะครับอาจจะขึ้นมาบนฟุตบาททีนึงเนี่ยเป็นสิบสิบ
คันนะ ส่วนตัวของแม่ค้าบอกว่าไม่กล้าเข้าไปห้ามไม่
กล้าเข้าไปว่าอะไรเพราะว่ากลัวจะมีเรื่องแถมบางครั้งยัง
ถูกบีบแร่ไล่อีกก็เลยอยากฝากให้หน่วยงานในพื้น
ที่เข้ามาดูแลกวดขันให้มากกว่านี้
แทบทุกวันเลยค่ะเช้าช่วงเช้าอะค่ะเวลาเร่งด่วนอย่างนี้
เข้ามาเรื่อยเพราะว่ามันคงจะแบบบ้านเขา
อยู่ใกล้มั้งคะถ้าแบบตัดไปง่ายเขาขี้เกียจอ้อมไกล
ก็เยอะทุกวันค่ะทุกวัน โอ้ยเกินนั้นค่ะเกินนั้นวัน
หนึ่งเป็นน่าจะถึงยี่สิบคันด้วยซ้ำไปเกินนั้นมากนะครับ
เนี่ยเขาเดินพอเข้ามานี่เขาก็ย้อนมาเทศกิจก็มาจับ
บ่อยนะคะพอจังหวะเขาขับมาเจออย่างเงี้ยล็อกเลย
แต่ก็ยังทำกันเพราะว่าเขาคงสะดวกอะค่ะ อืมถูกจับก็ไม่
กลัวไงใช่ไหมเอาเร็วเอาง่ายเอาสะดวกไม่อยากไปรถติด
ลงข้างล่างอะไรพวกเนี้ยนะครับ ผู้ที่ใช้ฟุตบาทบริเวณค่ะ
ซอยนี้โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนบดินทร์สามนะครับบอก
กับเราว่าเคยเจอกับตัวเองหลายครั้งเดินอยู่บนฟุตบาท
ดีถูกจักรยานยนต์บีบแตร่ไล่ใส่ทั้งทั้งที่เป็นทางเท้า
สำหรับคนเดินเท้า ไม่หลบก็บีบแตร่ไล่อีก แล้วพอล่าสุด
ได้ยินข่าวว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนเดียวกันถูกรถจักรยาน
ยนชนน้องบอกว่าโอ้โหเป็นห่วงมากกังวลมากว่าสักวันหนึ่ง
ตัวเองจะเป็นยังไงเนี่ยก็เลยอยากฝากบอกให้คนขี่จักรยาน
ยนต์เคารพกฎวินัยจราจร ปล่อยให้ทางเท้าเป็นที่สำหรับ

ก็เคยมีมีแต่บีบแต่ใส่ก็เดินปกติก็คือมันมันมีช่วง
ที่เบียดไงก็มันมีตรงนี้มันจะเบียดใช่ไหมคะแล้วคราวนี้
เขาเหมือนเขาไม่มีทางที่จะไปมั้งก็เลยต้องมาบีบแต่ใส่
พวกหนูอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่ก็เคยเจอแต่ก็ชิน ใช่ใช่ต้อง
มาระวัง ใช่ใช่ ส่วนเรื่องการดำเนินคดีนะครับตำรวจ
สนโชคชัยเจ้าของท้องที่บอกว่าเตรียมดำเนินคดี
กับคนขี่จักรยานยนต์บนทางเท้าแล้วก็ชนเด็กนักเรียน
ในสองข้อหานะครับเป็นความผิดตามพรบทางบกมี
มีอัตราโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยไม่รู้จะปรับเท่า
ไหร่นะเอาให้แบบสูงสุดไปเลยเดี๋ยวจะไม่เข็ดนะครับ
คือปัญหาของบ้านเราไม่ใช่ว่ากฎหมายไม่มีนะ ค่ะ
กฎหมายมีแต่ว่าคนไม่เกรงกลัวใช่ไหม
แล้วก็ชอบฝ่าฝืนเพราะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่เจอหรอกไม่โดนหรอกโดนไปก็ไม่เข็ด ค่ะ
ทำกันจนเคยชินนะคะ เนี่ยเป็นพฤติกรรมเคยชิน ครับ อื
รถติดก็อะลักไก่บนทางเท้าซะงั้นนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็บอกว่าจริงแล้วกรทมมีนโยบายกวดขัน
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ออกคำสั่งให้สำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตสอดส่องกวดขัน
ไม่ให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายอย่างเคร่งครัดมีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ออกไปปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอผู้ว่ากรทมบอกแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยว่าขอฝากประชาชนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
ว่านี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ปรับขั้นต่ำคือห้าร้อยบาท ส่วนมาตรการของกทมที่ออกมาที่มีการควบคุมคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าเนี่ย อืม
ยืนยันว่าคือไม่ได้มีเจตนาว่าจับแล้วปรับนะไม่อยากจะไปแบบเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
แต่ต้องมีความรับผิดชอบไงคือเจ้าหน้าที่ไม่อยากจะมาปรับคุณหรอก
แต่ถ้าคุณทำผิดก็ต้องโดนไม่งั้นคุณก็ไม่เข็ดนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อย
คือพูดได้แบบดุเดือดนะวันนี้นะคะลองฟังดูค่ะ
จริงเราก็กวดเลยนะกวดขันตลอดนะ
ผมฝากสื่อมวลชนไปด้วยนะ ไปบอกพี่น้องประชาชนซึ่ง
การขับขี่บนทางเท้าเนี่ยหนึ่งผิดกฎหมาย นะมัน
มันไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วสองเนี่ยคุณเอาเปรียบสังคม
คุณต้องไปแก้พฤติกรรมของคุณผมไม่อยากจะไปพูดเลย
ไปถึงขนาดว่าไปแก้สันดารซะหน่อยนะ
พวกนี้อย่าไปทำนะผมผมไม่ได้พูดหยาบคายนะ

ที่ดอนเอาจอบขุดมันก็ออก
มนุษย์เนี่ยต้องขัดเกลากันด้วยจริยธรรมของตนนะนะไอ้
ถ้าลูกหลานของท่านโดนชนบ้างจะเป็นยังไง
แต่ผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบของมนุษย์
นี่เราก็ตั้งไว้แพงแล้วนะครับคือ

กรุงเทพมหานครก็ไม่อยากจะปรับใครหรอกประชาชนก็รายได้น้อยอยู่แล้วเนี่ย
เราก็ไม่อยากให้เขามาเสียเงินเสียทองเพิ่ม
พฤติกรรมของคุณต้องรับผิดชอบสังคมบ้างอะนะ
อย่างคนที่ขี่ชนลูกถ้ามีลูกแล้วลูกไปถูกคนอื่นชนบ้าง
เขาจะรู้สึกยังไงผมฝากไปถามด้วยนะไอ้คนนั้นน่ะ
คือต้องรับผิดชอบต่อสังคมจริงแล้วก็จากเรื่องนี้นะคะ
ผู้มนุยการเขตวังทองหลางนายโกมินชินบุตรก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่
แต่เป็นพนักงานส่งเอกสารแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจไปประจำบนทางเท้าโดยเฉพาะลาดพร้าว
บอกเราหน่อยก็ได้นะ คืออยากรู้ไง อีกแล้ว
มันมันไม่อยากเสียเวลาไปอ้อมไปยูเทิร์นหรือว่าข้างล่างรถมันติด
ติดจนแบบมอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้ จะให้ไปทางไหนแล้วพี่ ค่ะ
ให้เขาแสดงตัวมาแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยดีไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะปิดเป็นความลับหมดเลยปิดเป็นความลับหมดเลย ไม่บอกใครเลย